เชิญต่อที่หน้าจอทีวีฮะตัวเลขโควิดทั้งติดและตาย
ตัวเลขคนติดโควิดทะลุอีกแล้วเหรอทุกวัน
ทะลุต่อเนื่องทุกวันฮะรอบนี้ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด รายตาย
คนแล้วนะฮะนี่คือสถานการณ์ภาพรวมของโควิดที่เกิดขึ้น
ส่วนการฉีดวัคซีนทำไมพูดเบาจัง

ภาพรวมของวันที่ห้าสิงหาคมตอนนี้ต้องเริ่มนับแล้ว
เริ่มนับเข็มสามแล้วเพราะว่าบุคลากรด่านหน้าท่านได้รับการฉีดเข็มสามเบื้องต้นมาแล้วนะฮะ
ตัวเลขของวันที่ หก สิงหาคมฉีดรวมไปเนี่ยหกแสนเจ็ด เป็นเข็มแรก
เกือบสี่แสนเกือบหนึ่งแสนแล้วก็แสนเจ็ดห้าพัน นะฮะเข็มสามนะฮะสำหรับเข็มสามนะครับเข็มสาม
ภาพรวมทั่วประเทศเป็นยังไงบ้างจนถึงวันนี้ ฉีดไป สิบเก้า ล้านและ สิบเก้าล้านหกแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดส
เท่ากับว่าจากนี้ไปจะเริ่มนับเข็มสามให้ท่านผู้ชมแล้ว
ฉีดเข็มแรกไป สิบห้า ล้านกว่า สิบห้า ล้านเศษนะครับ
เข็มสอง สี่ล้านสองเข็มสาม หนึ่งแสนเจ็ด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบรายหรือเก้าสิบโดสที่ว่านี้นะฮะ
นับถอยหลังเหลือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยล้านโดส หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดวัน
ล้านโดส ใจคอไม่ดีทุกวันจะเป็นแบบนี้แหละ
ห่างไกลฮะนะฮะสถานการณ์โควิดชีวิตต้องสู้ฮะ
มีคุณลุงที่สงขลาท่านหนึ่ง คุณลุงที่สงขลาเนี่ยเขาใช้วิธีการปอกมังคุด
เคยเห็นมังคุดเราปอกเองอย่างหนึ่งแต่พอลุงปอกก็น่าทาน
เสียบไม้นะ คะ มังคุด เสียบไม้เสียบไม้ยังไม่พอเอามังคุดเทินหัว แล้วไป้ เร่ขาย โอ
นางงามใครอยู่วงการนางงามต้องเชิญลุงไปเป็นติวเตอร์
เพราะเดินธรรมดาไม่เดินมันกระจอกไป
รอบนี้เทินหัวขี่มอเตอร์ไซค์เร่ขายตามจังหวัดสงขลา
ทรงตัวดีจังเลย ใช้คำว่าโคตรในใจแล้วกันนะฮะเก่ง

แต่เมื่อพื้นเพแกเนี่ยไม่ใช่ชาวสงขลานะครับ
เป็นชาวนครศรีธรรมราช

แต่มาทำมาหากินที่สงขลาเนี่ยประมาณสักหกเจ็ดปีเห็นจะได้แล้ว

เทินหัวเนี่ยฮะแล้วก็ไปเล่ขายตามพิกัดต่างๆ
มังคุดเสียบไม้คัดอย่างดีเรียบร้อยเลย
ร่วงไหมไม่เคยไม่เคยร่วงเลยแม้แต่ครั้งเดียว
หมาตัดหน้าหมาตกใจวิ่งหนีไป
ถาดลุงยังอยู่บนหัวไม่เคยมีปัญหาเลย

ไม้ละยี่สิบบาทนะฮะแต่เขามีแบบสองแบบ
มีแบบลูกเล็กสี่ลูกถ้าลูกใหญ่เนี่ยสามลูก
มีให้เลือก แต่ไม้ละยี่สิบเหมือนกันนะฮะ

คือช่วงนี้ราคาของมังคุดมันก็ราคาค่อนข้างตก
ก็เลยมาทำแบบนี้ขายดิบขายดีมากนะฮะ
ไม้ละยี่สิบบาทวันหนึ่งขายแค่สองรอบรอบแรกแปด
บจะหมดทุกวี่ทุกวัน นี่คือความสามารถพิเศษฮะโควิดชีวิตต้องสู้จริง ๆ นะครับ อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี จากสงขลามาปักธงชัยปักธงชัยคือที่ไหน
เมืองย่าโมโคราชนครราชศรีมา
มาดูหมอลำยุคโควิดสักนิดหนึ่งครับ
หากจากปากเธอที่รักคำเดียวก็รู้ พี่คง
บ่ท้อ หากจะรอจะขอสู้เพื่อนาง ทางเดินทางที่ห้องหนัก ยากยิ่ง ทาง นี่นะครับ ไม่เข้ามาลงครับไปเลย
ชีวิตไอ้บ่นิ่งที่สูงขึ้นตาม
ลง ไหลห้อยโค้งพวกว่าแล้วทางตัน
ใจปั่นคือเตอที่ฟ้าพันนันดิน จงหรือยิน กินตอมพร้อมสิไล
มันเจ้ารับได้ที่ขุดไม่ต่อ เจ้าว่าดอพี่ก็บ่ยอมถอยมีแต่ไฟเพียงปันคุยกับพันหากิน นี่คือพี่บุญมีสีเหลืองดูยังไงสีเหลือง
ชุดชุดเขาแต่นามสกุลแกสีเหลืองนะ
นามสกุลสีเหลืองแต่ในวงการหมอลำรู้จักดี
บุญมีดาวกระจายฉายาแกเคยทำออนไลน์แล้ว
มีแต่มาลัยทิพย์ฮะอยากแขวะคล้องมาลัยจังเลย
ไม่โอนตังค์ให้สุดท้ายแล้วต้องฉายเดี่ยว
คนเดียวก็เฟี้ยวได้มาที่ตลาด
ตลาดสดปักทงชัยคนเดียวดุ่มมาแบบนี้
และนี่เครื่องเสียงใครเครื่องเสียงของเขาเอง
เครื่องเสียงของพี่บุญมีดาวกระจายคนเดียวฮะ
เข็นมาตั้งแต่หน้าตลาดลุยลุยลุยลุยมาเพียบเลย
คนเพียบเหรอเปล่าของเหลือเพียบเลย
คนไม่ค่อยเดินดังนั้นเนี่ยเงินแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยจึงได้ไม่ได้เยอะมาก
แต่ก็ถือว่าเป็นการประทังชีวิตไป
เพราะว่าหากอยู่ไปหรือทำออนไลน์ก็สู้ใครเขาไม่ได้
รายได้ก็ไม่มีแล้วทำอย่างนี้ได้เงินเหรอก็ได้บ้าง

คนที่มาเดินตลาดวันละสองร้อยบ้าง
สามร้อยเกือบเกือบสามร้อยก็มีบ้างเหมือนกัน
ถือว่าเป็นการประทังชีวิตไปนะฮะ

เวลาจะมีการโชว์มีการแสดงที่สาธารณะ

แต่พี่บุญมีดาวกระจายขอไว้เรียบร้อยแล้ว
ต้องสู้ชีวิตกันแบบนี้ต่อไปนะครับให้กำลังใจครับ เป็นบัตรวันนี้พกอะเนาะ
ได้ก็เปลี่ยนค่ะเหมือนตำรวจที่เมืองสระแก้วค่ะนำรถควบคุมผู้ต้องหาเนี่ย
ทีนี้พอไปรับผู้ป่วยปรากฏเจอคนป่วยดื้อ
ก็เลยต้องใช้กลยุทธ์แบบตำรวจอย่างนี้ค่ะ
นี่ไม่ใช่จับผู้ต้องหาคดีอะไรนะคะ เขาเป็นคนป่วยโควิดสิบเก้า
แต่ดื้อไม่ยอมขึ้นรถไปรักษา ตำรวจโปริสเห็นไหมคะ ครับ
แต่งชุด พี พี อี พร้อมไม้งามครบมือค่ะ ใช่ ชุดฟอร์มในยุคนี้นะ
ก็เลยจะต้องใช้เนี่ยแหละค่ะอุปกรณ์ควบคุมนะคะ

จับมาคุมตัวคนป่วยโควิด ใช่ค่ะ ให้ล็อกเลยต้องล็อกเลยเหรอฮะ
ถึงกับต้องล็อกกันเลยเป็นภารกิจของตำรวจสพเขาชะกันสะแก้วค่ะ
คุมตัวชายหนุ่มคนนี้ที่บ้านเลยอยู่หมู่เก้าตำบลเขาสามสิบ
อำเภอเขาชะกันเขาติดโควิดนะคะไม่ยอมไปรักษาตัว
ว่าตัวนี่เองเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เหล็กง่าม
เข้าไปคุมตัวแบบนี้แล้วก็นำตัวขึ้นรถรับส่งผู้ต้องหา
ที่เขาดัดแปลงเป็นรถรับส่งผู้ป่วยนะคะ
แล้วก็เอาไปโรงพยาบาลสนาม เออเมื่อวานเนี้ยค่ะ ฮะ
ส่งผู้ติดเชื้อโควิดก็นำรถผู้ต้องหาเนี่ยนะคะรถคันนี้ดัดแปลงนะคะ
ไปรับผู้ป่วยติดเชื้อไปรักษาที่โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์ แล้วคนเมื่อกี้อยู่ที่เดียวกันเปล่า?
คนละคันกัน เออไม่งั้นเดี๋ยวอาละวาดใส่คนอื่นเขา คนละคัน คนละคันอันนี้อีกจุดเมื่อสักครู่นี้รายแรก
อันนี้อีกรายหนึ่งสองรายที่เขาไปรับนะคะ แล้วก็มีอีกรายหนึ่งสรุปสามรายเมื่อวานนี้ที่ไปรับตามบ้านแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลสนาม ครับ
เอาเป็นว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งภารกิจของตำรวจตอนนี้แหละ ที่เขาไปช่วยเหลือรับส่งประชาชนที่ติดโควิดไปรักษาตัวตามโรงพยาบาล อืมอืม
ตามโรงพยาบาลสนามหรือว่าสถานที่กักตัวแต่ก็ต้องเจอบางคนดื้อก็ต้องเจอแบบเมื่อกี้ไปค่ะ
บางคนบอกว่าขึ้นรถอย่างนี้มันลางไม่ดีนะมันไม่เป็นมงคลไม่เป็นไรฮะช่วงนี้
รถเนี่ยเวลาจะพาไปสถานที่ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วรถแบบนี้ก็เดินทางได้
ช่วยได้ก็ช่วยกันนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยการระบาดของโควิดมันก็หนักขึ้นทุกวันและผู้เสียชีวิต
วันนี้ก็ทะลุสองร้อยศพไปแล้วนะฮะแน่นอนฮะภาระหนักก็ไปอยู่ที่วัดเมนเผาศพ
ทั้งร้าวทั้งแตกทั้งระเบิดสับปะเหลอก็ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะไปดูหน่อยว่าตอนนี้
เมนต่างๆยังมีความพร้อมศักยภาพในการรับศพผู้เสียชีวิตหรือเปล่าครับเป็นการออกมาเปิดเผยข้อมูลจาก
นายแพทย์นเรศกระสัยสนัยระวิวงศ์นะฮะท่านเป็นอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็ออกมาบอกถึงเรื่องของการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โอ้จนตอนนี้นะเมนบางวัดน้ำร้าวบ้างพังบ้างระเบิดบ้าง
ทางกรมก็เลยเป็นห่วงครับต้องส่งเจ้าหน้าที่ก็คือกองวิศวกรรมการแพทย์และวิศวกรอาสาเนี่ย
ไปตรวจสอบวัดเลยนะทั้งกรุงเทพปริมณฑลก็คือเอาใกล้ๆก่อนกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าวัด
ไปดูซิโครงสร้างเมนป่องเอยเตาเอยมันยังใช้การได้ไหมระบบปฏิบัติการต่างเนี่ย
คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีศักยภาพจริงๆเนี่ยวันหนึ่งเขาเผาได้ สองถึงสี่ ศพเท่านั้นนะ ที่มันควรจะเป็นนะฮะคุณผู้ชม ฮะ
ในกรุงเทพเนี่ยมีเก้าสิบสองวัดจริงๆแล้วเนี่ยเขาเผาศพได้เฉลี่ยวันหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ศพแต่ไอ้วิกฤตโควิดมันเกิดขึ้นมันทำให้ตอนนี้กลายเป็นสามร้อยหกสิบแปดศพต่อวันนะ โอ้โห
นนทบุรีมีสี่สิบสองวัดปกติต้องเผาอยู่ที่แปดสิบสี่ศพแต่ตอนนี้ต้องเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดศพ ปทุมธานีมีห้าสิบห้าวัดเดิมทีต้องเผาได้หนึ่งร้อยสิบศพต่อวัน
วิกฤตตอนนี้มันเผาได้สองร้อยยี่สิบศพคุณผู้ชมหมายถึงว่ามันเพิ่มเป็นเท่าตัวนะ นะฮะแต่จากการตรวจสอบแล้วมั่นใจว่าวัดวาต่างๆเมนต่างๆยังรองรับศพผู้เสียชีวิตได้ อืม
แต่เราไม่อยากจะให้มันเพิ่มหรือว่าให้มันสามารถรับได้อะนะไม่อยากจะให้มีคนตายไม่อยากจะให้มีการเผาอะไรเยอะแยะขนาดนั้นแต่ว่าก็มีการตรวจสอบแล้วก็เปิดเผยข้อมูลมา
ว่าเออวัดไหนมันสามารถรองรับได้ตรงไหนรับไม่ได้เอาข้อมูลเข้าไปให้กับสถานพยาบาลและหน่วยแพทย์
จะได้กระจายไปวัดอื่นจะไม่กระจุกอยู่วัดเดียวเดี๋ยวเตามันจะระเบิดซะ
เว็บไซต์ของกรมอนามัยและกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ไปตรวจสอบซิว่าเออวัดนี้มันเต็มโคต้าหรือยัง
แล้วก็กระจายวัดอื่นกันไปนะฮะช่วยกันนะครับ
ด้านในแพทย์ดันัยทีวันดามรองอธิบดีกรมอนามัยบอกว่า
ถ้ามันมีการใส่เขาเรียกว่าเอาใส่ถุงซิปล็อกฆ่าเชื้อซิลสองชั้น
ทำตามขั้นตอนแล้วก็นำขึ้นรถไปส่งวัดให้ชาปนกิจศพเนี่ย
ตั้งแต่ขั้นตอนของการบรรจุศพอยู่แล้ว
แล้วก็นำศพขึ้นเมนเพื่อป้องกันการระบาดของโรค
ไม่ให้ไปสัมผัสน้ำเหลืองหรือว่าเยื่อเมื่อต่างจากศพ
แต่ในขั้นตอนการเผาเนี่ยเขามีการใช้อุณหภูมิคือเตาเผาเนี่ย
ต้อง เจ็ดร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป
ให้มั่นใจได้ว่ามันสามารถฆ่าเชื้อแล้วไม่ให้เชื้อหลงเหลืออยู่ในเตาเผา
แล้วท่านก็บอกว่าสับปะเลอจริงถ้าเกิดเลยขั้นตอนการเผาศพไปแล้วเนี่ย
ในการไปเก็บกระดูกเพราะว่าไม่ได้ไปสัมผัสกับศพโดยตรง
แต่พอกลับไปบ้านคุณต้องถอดเสื้อผ้าออกก่อน
อาบน้ำล้างตัวฆ่าเชื้อสระผมทันที
ป้องกันคุณไปสัมผัสส่วนอื่นมากกว่านะฮะ
แล้วในขั้นตอนการเก็บกระดูกยืนยันว่าเชื้อเนี่ยมันตายไปแล้ว
มันโดนเผาไปแล้วไม่มีเชื้อโควิดในเศษซากเท่ากระดูกของคนตายแล้ว
เพราะมันผ่านพิธีการเผาแล้วก็โดนความร้อนมากถึงเจ็ดร้อยหกสิบองศาเซลเซียสไปแล้ว
อันนี้เป็นข้อมูลมาจากทางด้านของกรมสุขภาพต่างนะฮะ